ดูความเคลื่อนไหวของวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
เมื่อวานนี้ก็กลับมาลงฝึกซ้อมแล้วนะครับ
หลังจากที่พักไปหนึ่งวันนะครับ
สัปดาห์ที่สามสัปดาห์สุดท้ายนะครับ

เพราะว่าสนามเนี่ยเจองานหนักจริงนะครับ

เน้นไปที่การรับเสิร์ฟแล้วก็ทักษะของแต่ละตำแหน่งนะครับ
โดยมีนักกีฬาที่ไม่ได้ไปแข่งสองสนามแรกก็มาฝึกซ้อมด้วยนะครับโค้ชด่วนนายศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับยังไม่ได้เน้นระบบการเล่นแต่ต้องการให้นักกีฬาที่เพิ่งเดินทางกลับมาจากบราซิลเนี่ยได้ยืดร่างกายคลายกล้ามเนื้อบ้างนะครับ
อยู่ในช่วงของการปรับเวลานั่นเองนะครับ
มีเพียงพรพันธ์เกิดปราศที่ยังไม่ได้ลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมนะครับ
แต่ฟื้นฟูร่างกายโดยนักกายภาพบำบัดนะครับที่ข้างสนาม
แล้วก็เข้ารับการฝังเข็มก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ
ทีมชาติไทยเองเนี่ยจะเข้าสู่ระบบของการแข่งขันด้วยการย้ายเข้ามา
พักที่โรงแรมอย่างเป็นทางการในช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้นะครับ
สัปดาห์สุดท้ายจดเอาไว้เลยนะครับสองทุ่มครึ่ง ทั้งสี่เกมนะครับ
วันที่หนึ่งกรกฎาคมพบญี่ปุ่นแล้วก็นัดสุดท้ายนะครับวันที่สองกรกฎาคมพบบราซิลครับ
ก็เป็นเกมตัดสินเพื่อหาคู่แข่งของทีมชาติไทยในรอบแปดทีมสุดท้ายนั่นเองนะครับ
ปรากฏว่าอิราณเอาชนะเกาหลีใต้
ส่วนเกาหลีใต้มีหกแต้มเท่าเดิมเข้ารอบด้วยการเป็นอันดับสอง
แต่ว่าจุดที่แฟนบอลชาวไทยสังเกตเนี่ยก็เห็นว่าเกาหลีใต้ที่ทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ
ในสองเกมแรกเนี่ยเก็บหกแต้มเต็มจากการถล่มกาตาร์ หกหนึ่ง แล้วก็ชนะอัฟกานิสถาน
แต่ว่านัดนี้เนี่ยหลุดฟอร์มดื้อเลยนะครับ
แต่ว่าถ้าเข้ารอบในสายล่างเนี่ยอาจจะต้องไปเจอกับญี่ปุ่นแชมป์เก่าแล้วก็แชมป์สูงสุดสามสมัยในรอบรองชนะเลิศนั่นเองนะครับ